แต่ก็วุ่นวายค่ะเล่นกันวุ่นเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามีนักโทษนะครับนักโทษคดียาเสพติดคนหนึ่ง
คืออยู่ดีเนี่ยเขาปวดท้องปวดแบบปวดรุนแรงมาก
เรือนจำก็ต้องส่งตัวมาที่โรงพยาบาลนะฮะอ่า
แล้วก็ต้องช่วยเหลือกันนะผ่าตกผ่าตัดไส้เลื่อน
ช่วงพักฟื้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นว่าอ้าว
โซ่ตรวนที่ติดไว้ตรงขาเนี่ยมันทำให้เดินลำบ่งลำบากใช่ไหม
กุญแจมือนี่ก็ไม่ได้ล็อกเอาไว้
พอผ่าตัดคงเดินคงวิ่งอะไรไปไหนไม่ได้หรอก
อยู่ดีไปจริงนะฮะหนีออกจากโรงพยาบาลไปเลยเมื่อเช้าวันนี้

นักโทษคนนี้นะครับนักโทษชายมารุธกองจันทร์อายุสามสิบแปดปี
กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีในคดียาเสพติด
แล้วก็หนีออกไปหลังจากเข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อน
ที่โรงพยาบาลกบินบุรีนี่ฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับภูมิกับการสภ.กบินบุรีนะครับก็ประสานขอกำลังจากพื้นที่ใกล้เคียงนะ
พวังตะเคียนสพสะบัวตั้งด่านตรวจค้นสกัดการหลบหนีออกนอกพื้นที่นะ
มีเจ้าหน้าที่เรือนจำมาช่วยตามด้วยนะครับ
ไปตามที่บ้านของผู้ต้องขังคนนี้ด้วยนะครับนักโทษชายมารุธกองจันทร์
ไปหาญาติพี่น้องที่ตำบลเมืองเก่า
นักโทษชายมารุธคนนี้ครับ หนีไปแล้วโทรมาบอกว่าช่วยมารับตัวผมหน่อย
ผมอยู่บ้านเพื่อน อยู่ที่ตำบลเมืองเก่านี่แหละที่บ้านเกิดตัวเองนี่แหละ
แต่ไปอยู่บ้านเพื่อน สุดท้ายก็ไปตามมาได้ นี่ โอ้โห
ก่อนเกิดเหตุนะครับนักโทษชายมารุธกองจันทร์วัยสามสิบแปดปี
เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงทางเรือนจำก็ส่งมาที่โรงพยาบาล
แล้วพบว่าต้องผ่าตัดไส้เลื่อนก็ผ่าตัดไส้เลื่อนเมื่อวานนี้
เช้าวันนี้เนี่ยได้ลุกไปเข้าห้องน้ำนะฮะความจริงมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าดูอยู่นะครับ
แล้วก็ มีการช่วยคลายล็อกให้ตรงโซ่ตรวนที่ขาเห็นว่าเออเพิ่งผ่าตัด
คงจะวิ่งอะไรไม่ได้หรอกหนีไม่ได้หรอกมีบาดแผลผ่าตัดอะไรพวกนี้ปวดแผลนะครับ
ผู้คุมก็ปลดโซ่ตรวนออกให้จะได้เดินเข้าห้องน้ำได้สะดวก
แต่ก็ฉวยโอกาสในการหลบหนีนะครับ เดินหนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วไปนี่ครับนั่งรถตุ๊กจากโรงพยาบาลให้ไปส่งสถานีขนส่ง
คนขับรถตุ๊กเนี่ยชื่อว่านายเสน่ห์อายุเจ็ดสิบเก้าปีบอกว่า
ผู้ชายคนนี้พอขึ้นรถมาก็ถามว่ามีรถคันไหนที่จะไปที่แถวบางนากรุงเทพไหม
เขาตอบว่าก็มีเดี๋ยวก็ต้องไปส่งที่ขนส่งนั่นแหละ
ก็พาไปส่งได้รับเงินค่าจ้างขับรถไปส่งมาหนึ่งร้อยบาท
เข้าไอ้เอื้ออาทรไปวนเอื้ออาทรรอบหนึ่ง
สุดท้ายก็ไปไม่ถึงบางนานะครับกลับไปที่บ้านเพื่อนแถวตะบนเมืองเก่าแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับนะฮะ
เส้นทางการหลบหนีจากโรงพยาบาลไปถึงสถานีขนส่งระยะทางก็ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ
พอไปถึงแล้วก็ไปนั่งวินจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งบ้านเพื่อนในพื้นที่บ้านหนองรีตะบนเมืองเก่า
ก็ไกลไปอีกห้ากิโลเมตรไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนกระทั่งช่วงเที่ยงวันนี้เปลี่ยนใจครับ
สำนึกผิดโทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่เรือนจำให้มารับตัวที่บ้านเพื่อน
น้ำเพราะวันก็เพิ่งผ่าตัดไส้เลื่อนยังลุกไม่ขึ้นเช้าก็ปล่อยให้เขาเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำปุ๊บ เขาก็ ถือโอกาสหลบออกมาจ้างมอไซค์ไปหาเพื่อนให้เพื่อนจ่ายตังค่ามอไซค์ให้ แล้วก็ คิดขึ้นได้ว่าไม่ควรทำ ก็เลยให้เพื่อนโทรหาหัวหน้าสายันคือเจ้าหน้าที่ที่แหละ ให้มารับตัวไป
นักโทษชายมารุธนี่ล่าสุดถูกจับคดียาเสพติดนะครับมียาบ้าในความครอบครองเจ็ดเม็ดนะฮะ
แล้วก็เคยมีประวัติถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้งค่ะครั้งนี้ครั้งที่สี่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของช่องว่างช่องโหวที่เจ้าหน้าที่ก็คงต้องรัดกลุ่มมากขึ้น
ก็ผ่าตัดเสร็จปุ๊บนอนคืนนึงอีกวันนึงคือหนีเลย